มือคือมือสั่นนั่นนั่นนั่นปืนเหรอ ปืนเหรอ?
ลองนับนับจำนวนคนดู
ก็ในเพจบอกว่าเป็นยี่สิบคนได้อะค่ะ
แล้วก็เห็นลักษณะการเครื่องนู่นเครื่องนี่ลงพื้นกันด้วยนะคะ
แล้วก็เครื่องใส่คู่อรินะคะ
คือโพสต์คลิปนี้พร้อมข้อความแบบนี้ค่ะ
ทะเลาะวิวาสมีตลอดควรมีมาตรการอย่างไรกับคนกลุ่มนี้ดี
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนี่นะคะ
ถ้ามีประชาชนโดนลูกหลงจะทำยังไง
คุณผู้ชมว่ายังไงดีคะควรจะมีมาตรการยังไงเนี่ยกับพวกวัยรุ่นที่ยกพวกตีกันแบบนี้
มีข่าวให้เราเล่ากันอยู่ทุกวันนะคะ นี่นะคะ ครับ
มีข้อความอธิบายนะคะบอกว่าคลิปนี้ค่ะเหมือนกับว่าเพิ่งกลับมาถึงโคราชคืนแรก
อันตรายมากถ้ามีคนผ่านมาโดนลูกหลง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามสิบเก้านาทีซอยสามสิบกันยา
ท้ายคลิปไม่แน่ใจว่าเสียงปืนหรือเปล่าคือมันจะมีเสียงดังคล้ายเสียงปืนด้วยนะคะ
ครับ ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบให้เหตุการณ์นี้เป็นวัยรุ่นยี่สิบกว่าคนจริงจริง
คุณผู้ชมยกพวกตีกันค่ะคว่างขวดคว่างหินใส่กันไปมาแล้วก็มีเสียงดังคล้ายเสียงปืน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามสิบเก้านาทีสิบกันยายนนะคะก็คือเมื่อคืนนี้เองแหละ
ก็คือช่วงกลางคืนคาบเกี่ยวเช้าวันนี้นี่ค่ะอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับแม่ค้าขายลูกชิ้นที่อยู่แถวตรงนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าตีสามกว่าก็ได้ยินแล้วอะค่ะได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
ตะโกนเหมือนกับท้าทายกันไปมา ได้ยินเสียงดังคล้ายขวดแตกหลายรอบมาก ครับ
ไม่มีใครกล้าออกไปดูค่ะเขาก็กลัวโดนลูกหลงกันนะคะ
พอเช้าก็ออกมาสำรวจดูหน้าบ้าน ตู้กระจกลูกชิ้นแตก
เศษขวดแตกเต็มพื้นเลยค่ะมารู้อีกทีก็เนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นเหมือนกับว่าเป็นพนักงานร้านเนื้อย่างสองร้าน
แล้วทั้งสองร้านอยู่ใกล้กันอยู่ในซอยสามสิบกันยาเหมือนกัน
แต่มายกพวกตีกันค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับตำรวจมาให้ด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทเอกหวังแววกลางรองผู้กำกับสพเมืองนครราชศรีมา

ตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายยังไม่มีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้

แต่ตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ส่งตำรวจสายตรวจไปตรวจสอบแล้วก็ไปคุยกับพยานในที่เกิดเหตุ

ทีมข่าวก็เลยถามไปที่ร้านเนื้อย่างด้วยนะคะ
ที่ได้ข้อมูลมาว่ากลุ่มที่ยกพวกตีกันเนี่ย
เป็นพนักงานร้านเนื้อย่างสองร้านที่อยู่ในซอยเดียวกัน
พนักงานร้านเนื้อย่างเขาบอกว่าไม่เกี่ยวเขาปฏิเสธค่ะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุต่างคนต่างแยกย้ายกลับไปนอนพักผ่อนกันหมดแล้ว

ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนกันแน่